สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
แป๊บเดียวค่ะตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ
หมอไก่ได้ทำการเช็คดวงชะตาของคนทั้งสิบสองราศีแล้วค่ะพบว่ามีอยู่สามราศีนะคะ
ที่ดวงการงานดีตลอดครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ราศีแรกที่ดวงดีมากมากเลยนะคะ
ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาดีแบบยาวๆตลอดครึ่งปีหลังนี้เลยค่ะดีมากๆเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำ
ทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะอะไรที่คุณคิดว่ามันยากมันไกลเกินเอื้อมมันไกลเกินฝัน
ก็มีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะนั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะ
สำหรับชาวราศีธนูค่ะดวงของคุณค่ะ
มีแนวโน้มว่าจะเจริญก้าวหน้าไปทีละขั้นนะคะ
ถึงแม้ว่าจะก้าวหน้าแบบช้า
แต่ก็เป็นความก้าวหน้าที่มั่นคงอย่างมากค่ะ
ถ้าชาวราศีธนูคนไหนนะคะทำงานประจำ
ทำงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าทำงานแนวข้าราชการค่ะ
ก็มีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ไปทำงานไปทำตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ
ส่วนชาวราศีธนูที่ทำการค้าขายทำธุรกิจค่ะ
ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ขยับขยายธุรกิจ
มีโอกาสที่จะได้ขยายสาขา มีโอกาสที่จะได้ขยายการค้าของคุณ

ส่วนอีกหนึ่งราศีค่ะที่ดวงดีแบบยาวในช่วงครึ่งปีหลังนี้
นั่นก็คือชาวราศรีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ดวงดีแบบไปเรื่อยไม่หวือหวา
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปทีละเรื่องนะคะ
ถ้าเราจะกล่าวในเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศรีมีนค่ะ
คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะ
แต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกมาซึ่งความสามารถให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ
แต่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ
คุณมีโอกาสได้โชว์พาวมีโอกาสได้โชว์ความสามารถให้โลกได้รับรู้แล้วค่ะ
จากชาวราศรีมีนจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ
เพราะความสามารถของตัวคุณเองแล้วนะคะ
ดวงของคุณยังดีค่ะจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์
ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้บังคับบัญชาลูกค้าหรือคู่ค้า
ก็จะคอยซัพพอร์ตคอยสนับสนุนคอยเกื้อหนุนผลักดัน
ให้คุณประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่ค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แต่หากคุณเป็นราศีอื่นค่ะที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้

เพราะว่าในวันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงการงาน

เรื่องของสีมงคลนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเลยค่ะ
ลับการเสริมดวงง่ายแต่ได้ผลจริงนะคะ
ก็คือในเรื่องของการใช้สีมงคลค่ะมาตกแต่งโต๊ะทำงานของคุณนะคะ
หากคุณไม่แน่ใจว่าสีที่เสริมดวงของคุณนั่นคือสีอะไร
ง่ายเลยค่ะขอแนะนำว่าให้ใช้สีประจำวันเกิดของคุณนะคะ
เช่นคนเกิดวันอาทิตย์ก็ให้ตกแต่งโต๊ะทำงาน
อุปกรณ์สำนักงานสีแดงแบบนี้ก็จะได้ผลดีเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหมอไก่นะครับ